ดูเรื่องของสิ่งที่ชาวบ้านชื่อว่าเป็นโชคลาภ

อาจารย์เริงมาทำพิธีขอโชคสิคะ

แล้วคุณดูจอมปลวกที่นี่ใหญ่ไหมล่ะ

เออเปรียบเทียบให้ดูแล้วนี่เดี๋ยวขึ้นทับถมตีโจเอี๊ยะ

ไปหมดเลย โอ้ตีจุย
ไปหมดแล้วไม่ได้แล้ว
เอาดูแล้วกันคุณผู้ชมมันใหญ่ขนาดไหน
ล่อยู่กลางบ้านเลขที่สี่สิบสี่หมู่เจ็ดตำบลย่านรี
อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ
เป็นบ้านของคุณยายสมปองกุลยาอันอายุเจ็ดสิบสองปี
ชาวบ้านเนี่ยร่ำลือกันว่าจอมปลวกนี่แหละให้โชคมามากมาย
แล้วคุณดูกลางกลางอะไร
งโต๊ะปูเสือจุดทูบทำพิธีกันจริงจัง
ครับแล้วไหนก็ใกล้วันที่หนึ่งตุลาคมแล้ว
ยายสมปองก็เลยเชิญอาจารย์เริงมาช่วยทำพิธีให้หน่อย

มาถึงก็ตั้งขันน้ำมนต์หยดน้ำตาเทียนเลย
อะเครื่องไหว้มาก่อนขันห้ามาให้ครบ
จากนั้นก็ค่อยหยดน้ำตาเทียนลงไป นี่อย่างนี้

อาจารย์บอกว่านี่ถ้าใครนะถ้าใครไม่เห็นชัดเจน
อาจารย์จะช่วยช่วยด้วยการเขียนค่ะ

เขียนลงกระดาษตอกย้ำให้ชาวบ้านมั่นใจในสิ่งที่อาจารย์เริงเนี่ย

เอาจริงอาจารย์แกก็ไม่อยากเขียนหรอก
แต่ชาวบ้านเขาขอมาอารมณ์เหมือนแจกลายเซ็น

เออแล้วแต่ว่าถูกบ้างไม่ถูกบ้าง

ดิฉันว่านะไม่ใช่แค่อาจารย์เริง

ก่อนหน้านี้เปิดร้านขายของชำ
แล้วก็ตั้งสารเตี๋ยวเอาไว้ตรงกลางร้าน

อยู่ที่จุดตั้งศาลนี่แหละคุณ

ส่วนตีจูเอี๊ยก็ถูกบุกยึดเป็นที่เรียบร้อย
แต่ข่าวดีคือชาวบ้านถูกรางวัลไปหลายรายแล้วนะคะคุณ
ว่าไปเรื่องนี้มันก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อชาวบ้านเขาบอกมาแบบนี้
ก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อใช้สติในการรับชมกันด้วยนะครับ
เอาปลวกขึ้นก็แนะนำแล้วกัน
ฉีดยาป้องกันปลวกไล่ปลวกมันด้วย